สัปดาห์ที่ สิบสี่ หรือว่าเกมนัดแรกของเลกที่สองค่ะ
ลูกสุดเทพของโตเล็กไทยลีกประจำสัปดาห์นี้

ประเดิมด้วยลูกสวยจากทีมราชนาวี
เริ่มจากบางกอกซิตี้เป็นฝ่ายเปิด
แต่บอลกลับโดนโฉบโดยวิรยุทธ์วิรยุทธ์ส่งให้เจษดา
เจษฎาโดนลุมแต่ดึงไว้ก่อนส่งคืนวิรยุทธ์ไม่รอช้า
งานเน้นๆเสยคานเข้าประตูไปแบบไม่ต้องจับเลยครับ

เป็นลูกสุดเทพของทีมกรมทางหลวง
ที่หลังจากเกียรติยศส่งลูกจากริมเส้นให้ธนากร

ตอกเบาๆแต่เข้าประตูไปอย่างเหนือชั้นเลยล่ะครับ

มาดูลูกสูตรของการท่าเรือจากฟรีคิกจังหวะนี้

มาคอสเห็นช่องยิงยาวเข้าเท้าเลอชายที่ยืนวางรอ
เท้าสบายสบายตูมเดียวหาย
โอ้โหนายทวารได้แต่ยืนงงกันเลยทีเดียว

เป็นลูกยิงจากทีมพึ่งพิฆาตนนทบุรี
แม้ไปบุกลังกุ้งสายฟ้าถึงสุราช

สุราชก็พลาดท่าส่งบอลเข้าหาวิษณุ

ลบสองชิงบอลให้วานิวัฒน์

ก่อนซัดด้วยซ้ายแสกหน้าฝ่าประตูไปอย่างสวยงาม

ยกให้ลูกบุกเดี่ยวของทีมไทเทค
ที่หลังจากกรมทางหลวงเตะมุมเข้ามา
สามารถผู้เล่นจากไทเทคกระโดดสกัดบอลไว้ได้